ไทยรัฐเจาะประเด็นวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเจาะสนามเลือกตั้งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
พื้นที่เดิมนั้นเมื่อการเลือกตั้งปีห้าสี่เป็นของพักประชาธิปัตย์นะครับ
แต่ว่าการเลือกตั้งสอสอในครั้งนี้มีกำลังสำคัญของพักประชาธิปัตย์
ย้ายไปอยู่กับพักคู่แข่งอย่างพลังประชารัฐถึงสามเขตด้วยกัน
ขณะที่เขตพื้นที่อื่นก็มีหลายภาคการเมืองเข้ามาต้องการแบ่งเค้กพื้นที่ชิงตำแหน่งสอสอ

สนามเลือกตั้งกาญจนบุรีรอบนี้เป็นการชิงชัยกันระหว่างสามพรรคการเมือง
คือพรรคประชาธิปัตย์พลังประชารัฐและไทยรักษาชาติ
ที่ส่งผู้สมัครครบทั้ง ห้า เขตแทนพรรคเพื่อไทย
น่าจับตาว่าหากชะตากรรมของไทยรักษาชาติไปไม่ถึงฝั่งฝัน
คะแนนทั้งหมดจะถูกเทไปที่ผู้สมัครคนไหน
โดยเขตเลือกตั้งที่หนึ่งอำเภอเมืองกาญจนบุรี
เป็นการแข่งขันระหว่างพลเอกสมชายวิษณุวงศ์แชมป์เก่า
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ย้ายจากพรรคเพื่อไทยมาอยู่พรรคพลังประชารัฐ
ปักธงในพื้นที่เดิม สู้กับดรวรสุดาสุขารม
ลูกสาวหมอเดชาสังกัดพรรคไทยรักษาชาติ
มีฐานเสียงจากนปชและพรรคเพื่อไทยเดิม
โดยมีอดีตดารารุ่นลายครามอย่างดามพเด็จดัสกร
จากพรรคเพื่อชาติช่วยเก็บคะแนน
เขตที่สองนายฉัตรพันธ์เดชกิจสุนทร
จากพรรคประชาธิปัตย์ที่น่าจะมีฐานเสียงแน่นที่สุด
รอบนี้ประมาทนายสมเกียรติวรเพียรจากพรรคพลังประชารัฐไม่ได้
เพราะแม้จะเป็นผู้สมัครหน้าใหม่
แต่เป็นผู้นำท้องถิ่นที่คร่ำวอดในการหาเสียง
และเป็นที่รู้จักของชาวบ้านอย่างใกล้ชิด
เขตที่สามขับเคี่ยวกันระหว่างผู้สมัครสส.
ซึ่งต่างมีฐานเสียงหลักในพื้นที่แบบประมาณไม่ได้
ทั้งพลตำรวจตรีกมลสันติกลั่นบุตรพรรคพลังประชารัฐ
มีฐานเสียงมาจากนายประชาโพธิพิพิธหรือกำนันเสียเจ้าถิ่น
ลงชนกับนายปารเมศโพธารกุลอดีตสสเก่าในพื้นที่

เขตนี้บอกได้คำเดียวแต่ละคนกินกันไม่ลง
เขตที่สี่นายธรรมวิทย์โพธิพิพิษภักดิ์พลังประชารัฐ
ลูกชายอีกคนของนายประชาโพธิพิพิธ
ซึ่งเคยชนะเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เขตนี้มาแล้ว
สู้กับพลโทธรรมนุโพงาม พรรคประชาธิปัตย์
เตรียมทหารรุ่นเดียวกับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
และมีฐานเสียงจากพลังสีเขียวแน่น
ขณะที่นายสันติชัยจีรพัฒน์ทนายส่วนตัวของนายไพบูลย์
พิมพิสิทธาวรหรือกำนันหยุน ลงในนามพรรคไทยรักษาชาติ
เขตที่ห้านายอัธพลโพธิพิพิธลูกชายคนโตของกำนันเสีย
ที่รอบนี้จำต้องย้ายค่ายมาอยู่ค่ายพลังประชารัฐทั้งหมด
ชนกับนายสุรพงศ์ตันธนศรีกุลพรรคประชาธิปัตย์
อดีตนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี
ที่อสมเกือบทุกแห่งสนับสนุนเต็มที่
ขณะที่นายพนมโพแก้วหรือสจไก่พรรคไทยรักษาชาติ
ก็มีคะแนนจากนปชที่คอยเทให้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน